เราตัดสลับนิดนึงคุณผู้ชมจากกรุงเทพเราพาไปดูต่างจังหวัดหน่อยดีกว่าครับ
ครับนะฮะที่สุพรรณบุรีมีความเคลื่อนไหวเหมือนกัน
วันนี้เขามีการจัดการชุมนุมภายใต้โซโลแกนที่ว่าสุพรรณจะไม่ทนคุณผู้ชม
นะฮะมีกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษานะฮะเขาออกมารวมตัวกัน
ตอนแรกประกาศจะรวมตัวกันที่ประตูเมืองสุพรรณบุรี
แต่ว่าเอาจริงแล้วก็พากันย้ายไปชุมนุมกันอยู่ที่บริเวณหน้าสวนเฉลิมพัทราชินี
หรือว่าหอคอยบรรหารแจ่มใสนี่แหละครับซึ่งอยู่ใจกลางเมืองสุพรรณบุรีครับ
ตำรวจเนี่ยตอนแรกเนี่ยเตรียมไว้อีกจุดหนึ่งก็ต้องรีบปรับแผนมาอีกจุดหนึ่งนะครับ
โดยกลุ่มผู้ชุมนุมเองรวมตัวกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ก็เดินขบวนไปในตัวเมืองสุพรรณบุรีด้วยแล้วก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อย
แม้จะถูกสกัดบ้างนะฮะจากเจ้าหน้าที่ที่ตั้งจุดเอาไว้ตามเส้นทางที่เดินทางไปก็ตาม
ทางนี้กลุ่มผู้ชุมนุมที่บอกว่าใช้ชื่อว่าสุพรรณจะไม่ทนเนี่ย
ได้มีการประกาศข้อเรียกร้องสี่ข้อ
คือหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออก
สองร่างรัฐธรรมนุนให้ขึ้นมาใหม่เร็วที่สุด
สามสวต้องมาจากการเลือกตั้งและ
สี่ พรรคชาติไทยพัฒนาต้องออกจากการเป็นฝ่ายรัฐบาลด้วย

นะฮะเพราะว่าสุพรรณบุรีเนี่ยก็เป็นพื้นที่อู่ข้าวอู่น้ำ

คุณกัญจนาศิลปะอาชาที่สานต่อ การดูแลพรรคชาติไทยพัฒนาต่อจากคุณบรรหารศิลปะอาชา

เอาไปดูที่ขอนแก่นอีกทีหนึ่งทำไมถึงมารวมตัวกันอย่างที่ผู้สื่อข่าวเรารายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ที่ขอนแก่นนะครับคุณผู้ชมครับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาได้นัดชุมนุมที่รอบบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนศรีจันทร์
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วครับโดยรวมตัวกันสองจุดเริ่มตั้งแต่บ่ายสาม
จุดแรกที่หน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ฝั่งถนนมะลิวัลย์ครับซึ่งนักศึกษาเหมารถสองแถวสิบคันมาครับ แล้วก็มีรถยนต์ด้วยรถจักรยานยนต์ส่วนตัวด้วยเดินทางไปพร้อมๆกันพร้อมทั้งนำรถแห่มาร่วมขบวนในการเคลื่อนไปยังจุดหมายปลายทางด้วยจุดนี้ครับคุณผู้ชมมีตำรวจมีรปภ.ครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับสังเกตการแล้วก็อำนวยความสะดวกด้านการจราจรและความปลอดภัย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องลาออกจากตำแหน่งยุบสภาและร่างรัฐธรรมนูญใหม่ครับ
ยังอยู่ที่อีสานนะฮะ
ไปต่อที่อุบลราชธานีกันหน่อยครับ
ตำรวจสภ.เมืองอุบลนะฮะได้ควบคุมตัวว่าที่ร้อยตรีฉัตรชัยแก้วคำปอดหรือว่าทนายแชมป์ ครับ
ทนายแชมป์เป็นอดีตผู้สมัครของพักอนาคตใหม่
เขตเลือกตั้งที่สี่ของอุบลเขาแล้วก็เป็นแก่นนำของคณะอุบลปลดแอกนะ

หลังจากที่จับกลุ่มได้ที่บริเวณหน้าตู้ยามของวงเวียนอนุสวรีสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
แขวงบางยี่เรือเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครเมื่อกลางดึกนะของวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
โดนจับในข้อหายุโยงปลุกปั่นให้ประชาชนเกิดความกระด้างกระเดืองก่อความไม่สงบ
และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาก็คือพรบคอมพิวเตอร์
ก็มีสอสอของพักเพื่อไทยของอุบลสี่คน
มีนายวรสิทธิ์กันตินันนายชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบ
นายรัฐกิจผาลีพัฒน์แล้วก็นายเอกชัยทรงอำนาจเจริญ
เดินทางไปยื่นประกันตัวก็ใช้สิทธิของการเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
นะเบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนนะนำโดยทางด้านของท่าน พันตำรวจเอก
พัทรพลโพธิอะนะผู้กำกับสภ.เมืองอุบล
ระหว่างการสอบปากคำนะแล้วก็ยังไม่ทราบว่าจะให้ประกันตัวได้หรือไม่
ส่วนบรรยากาศที่หน้าสภเองก็ไม่ได้มีมวลชนของคณะอุบลปลดแอกไปรวมตัวกันแต่อย่างใดนะครับ
สำหรับมูลเหตุ มูลเหตุที่ทำให้ว่าที่ร้อยตีฉัดชัยและพวกรวมสามคนนะ
ประกอบไปด้วยปิยรัฐหรือว่าโตโต้จงเทพอดีตผู้สมัครของพักอนาคตใหม่ของกาลสิน
แล้วก็นายพระฤทธิ์หรือว่าเพนกวินนี่แหละครับนะฮะแก่นำคณะรัศดรปีหกสามถูกออกหมายจับเนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่เขาไปจัดเวทีที่ใช้ชื่อว่าเด็กพูดผู้ใหญ่ฟัง
วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาที่สารหลักเมืองของอุบลเนี่ยนะ
การจัดกิจกรรมปลาใสในครั้งนั้นเนี่ยนอกจากมีการพูดโจมตีรัฐบาลแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นการให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมิบังควร
ก็เลยถูกจับกลุ่มดำเนินคดีในวันนี้นั่นเอง
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวในภาคของต่างจังหวัดนะครับ